โลกโซเชียลเขามีการแชร์กัน

เห็นไหมคะมันจะมีทั้งที่เป็นเส้นตรง

เออแล้วคนที่ไปโพสต์เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่า
เจ้าหน้าที่ที่ไปปู
นี่แหละค่ะทางเดินสำหรับคนตาบอด
ทำไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนตาบอดใช้

ทั้งเสาไฟฟ้าเอ่ย

ถังขยะบ้างหลุมบ่อต่างบ้าง

ถ้าเกิดคนตาบอดเดินตามนี้จริงแล้วไปคนเดียว

บางคนบอกว่าโอ้โหแน่นอนหัวแตกหัวโน

คือจะบอกว่าประเด็นนี้มันไม่ได้เพิ่งมามีนะคะ

ทั้งเรื่องของกระเบื้องที่ปูที่มันคดไปโยมา
มีสิ่งกีดขวางมากมายตกลงแล้วเนี่ย
ทำให้คนตาบอดเดินได้จริงหรือว่าทำ
พอเป็นพิธีว่าต้องทำเฉย
ก็นี่แหละค่ะคุณประภาษชนสารานนท์โพสต์ไง

แล้วอย่างที่บอกว่ากระเบื้องนี้มันมีความหมาย
ไม่ใช่ปูสีสลับไปแดงสลับเหลือง

ซึ่งวันนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อเช้าเลย
ประสานไปยังตัวแทนคนตาบอด

ติดต่อเลยบอกว่าให้มาลองเดิน
ใช้ทางเดินสำหรับคนตาบอดหน่อย
ก็นัดแนะกันแล้วก็เจอกันที่ผนโยธิน สิบเอ็ด ค่ะ
บริเวณพื้นที่สำนักงานเขตพญาไทย
แล้วให้คุณนัทวิทย์ทดลองเดิน

อันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคือประกบอยู่ข้างก็จริง

ลองให้คุณนัทวิทย์เดินคือเดินแค่สั้นก็ดูสิคะ

อาสาสมัครเองผู้สื่อข่าวเอง
ก็กลัวไงว่าจะตกหลุมไปชนอะไรต่ออะไรหรือเปล่า
เพราะว่าดูสิสายขนาดสายสื่อสารก็ห้อยระยงระยางมาแบบนี้นะคะ

ว่าการทดลองใช้ทางเดินสำหรับคนตาบอดเนี่ย

คือผมเจอ สิ่งกีดขวางตรงตรงที่เป็นเส้นเบลบล็อกเยอะมาก
ครับอันนี้คือคือข้อแรกที่เจอนะแล้วก็ทางมันขาด
พอทางขาดปุ๊บมันจะมีแบบเป็นเป็นทางที่เป็น ไม่เสมอกันเล็กๆ
แล้วพอเท้าผมใหญ่ลงไปเนี่ยผมตกใจ
เพราะว่าเหมือนคนตาไม่ดีนะครับพอเจอหลุมเจออะไรมันจะตกใจได้ง่าย
เพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยมันมันมีมลพิษทางเสียงอยู่แล้ว
มีมลพิษทางอะไรหลายอย่างที่ที่จะมารบกวนเราเวลาเดินเนี่ยครับ

อะไรเงี้ย ในส่วนของการสร้างเบลบล็อกนี่สร้างผิดที่ไหมพี่ว่าเหมาะสมไหม
คือผมเข้าใจว่าคนทำเนี่ยเขาไม่ได้ใช้หรอก

แล้วพอใช้จริงผมว่ามันมันมันมันน่าจะได้ดีกว่านี้
แล้วอันนี้มันมัน มีสิ่งกีดขวางเยอะขนาดนี้ผมว่ามันมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ
คือเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะได้ยินเสียง
คือจังหวะที่เดินมาแล้วมันมีกล่องอยู่ตรงหน้าเขาพอดี
เอาจริงจากที่เขาเป็นผู้พิการทางสายตา
แล้วเขาจะต้องบาดเจ็บที่ใบหน้าที่หัวแตกกันอีกไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงคะนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นคำถาม
แล้วก็คนก็แชร์เรื่องนี้กันเยอะเหมือนกัน
นี้ก็รออ่านความคิดเห็นจากคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาอยู่
คือนอกจากที่เราเชิญตัวแทนผู้พิการทางสายตามาแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เชิญหัวหน้าหน่วยวิจัยและออกแบบ
เพื่อคนทั้งมวลคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และผัง
และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็คือหัวหน้าชุมเขตแสวงเจริญ

แล้วก็ไปดูให้เห็นเลยว่าทางเดินสำหรับคนตาบอด
บริเวณซอยผนโยธิน สิบเอ็ด เนี่ยมันได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหน
ทีนี้เดินสำรวจกันกับผู้สื่อข่าวเอาตลับเมตรไปวัดด้วย

ผู้ช่วยสัตว์อาจารย์ชุมเขตแสวงเจริญก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าการสร้างทางเดินสำหรับคนตาบอดในพื้นที่นี้เนี่ย

แล้วมีความผิดพลาดทุกระยะ ห้าสิบ เมตร

มันสั้นไปไหมคะความผิดพลาดที่ว่านี้
เออแล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับคนตาบอด
ก็ถามว่าอันตรายอะไรบ้างที่น่าจะก่อให้เกิด

คือปูไม่สม่ำเสมอแหละหนึ่ง
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะความกว้างของทางเดินไม่พอสอง
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าตอนที่ปูนอกจากไม่สม่ำเสมอแล้ว
มันยังเป็นทางที่นำไปสู่อันตรายอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ
ชนเสาไฟฟ้าชนต้นไม้เจอถังขยะบ้างมีหลุมบ้าง
จริงทางเดินแบบนี้น่าจะให้คนตาดีหลบต้นไม้มากกว่าคนตาบอดไหมค
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะคะ
เราพบข้อผิดพลาดนะครับอย่างอย่างแรกเลย
ข้อแรกเลยคือความกว้างของทางเดินนะครับที่ไม่เพียงพอ
แม้แต่การสัญจรทั่วไปเนี่ยก็ยังทำได้ลำบากนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองนะครับก็คือการใช้นะครับตัวนำแผ่นพื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับนำทางเนี่ยนะครับ
ไปสู่อันตรายนะครับเช่นไปชนเสาไฟฟ้าไปชนต้นไม้ตกหลุม
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาข้อที่สอง
ทำให้การสื่อสารกับคนตาบอดเนี่ยทำได้ไม่ดีนัก
อันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ
ตอนนี้เราพบว่าแม้ทางเดินจะมีการปรับจนเรียบแล้ว
แต่หลายส่วนนะครับยังมีการวางถังขยะจอดรถ บนฟุตบาทนะครับ
ที่ทำให้การใช้งานเนี่ยทำไม่ได้
ทั้งสี่ข้อนี้น่าจะเป็นปัญหาสำคัญของวันนี้ที่เราเจอครับ
แต่สิ่งที่เราเจอวันนี้นะครับหลังจากที่เราสำรวจแล้ว
ทุกๆระยะ ห้าสิบ เมตร เราจะเจอข้อผิดพลาด
ที่ทำให้คนตาบอดเนี่ยสัญจรแล้วเกิดอันตรายได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน
นี่แหละค่ะพอไปสำรวจตรวจสอบแล้ว
พาทั้งผู้ตาบอดผู้เชี่ยวชาญการออกแบบลงพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะ

เอาตรงจริงเลยนะถามแบบตรงนั่นแหละ

อยากรู้ว่าทางเดินสำหรับคนตาบอดที่ทำขึ้นเนี่ย
มันปลอดภัยไหมมันใช้ได้จริงไหม
แล้วก็อยากฝากอะไรไปถึงกรุงเทพมหานคร

เอาง่ายๆว่ามันปลอดภัยไหมอะ ไม่ปลอดภัย

ผมต้องระมัดระวังมากกับการมาเดินตรงนี้ครับ
ผมขอบคุณสังคมที่ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้
แต่ว่า ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ใช้หรือหรือทำแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ
มันก็เป็นอะไรที่ที่มีไว้เพื่อการจัดฉากมีไว้เพื่อการจัดฉากอยู่ดีครับ
มันใช้ไม่ได้จริงแล้วมันก็ มันก็ไม่รู้จะทำทำไม
ภาพรวมเนี่ยนะครับต้องจริงๆแล้วต้องขอบคุณกทม.
ที่พยายามจะทำฟุตบาทดีๆให้เรา
เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังมีจุดอ่อนบางอย่างนะครับ
ที่ทำแล้วใช้ไม่ได้มันกลายเป็นความสูญเปล่านะครับ
งบประมาณที่ทุ่มลงมาตรงนี้
ที่อยากจะให้คนพิการสามารถใช้งานได้เนี่ย

ก็คือการใช้งานของคนพิการเองเนี่ย

ตรงนี้ก็ทำให้งานชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างเฟล
ฝากถึงทางผู้รับผิดชอบนะครับว่า
จริงๆแล้วเนี่ยทุกขั้นตอนมีความสำคัญหมดนะครับ
ตั้งแต่เรื่องของการออกแบบนะครับ
ที่ควรที่จะเข้าใจนะครับ
ทั้งมาตรฐานการออกแบบแล้วก็พฤติกรรมของผู้ที่ใช้งานพื้นที่นะครับ

แต่มันจะนำไปสู่อันตรายและความไม่ปลอดภัยนะครับ
นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะของเสียงเรียกร้องคุณผู้ชม
คนก็ส่งมาเยอะคุณผู้ชมบอกว่าไม่สมควรค่ะ
เพราะว่าขนาดทางแบบนี้คนตาดียังเดินลำบากเลย
แล้วก็มีการตั้งคำถามมาเยอะเลยว่าโครงการแบบนี้มันผ่านได้ยังไง
อยากเห็นผู้รับเหมาโดนปราบกลับมาทำใหม่
ใครเป็นคนส่งมอบงานแล้วอยากให้ทั้งโยธา
กรุงเทพมหานครออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้
อันนี้นี่แค่เราไปสำรวจตรวจสอบแค่จุดเดียวนะคะ
ก็คือที่เอ่อพหลโยธิน สิบเอ็ด
แสดงว่ามันก็ยังมีอีกหลายพื้นที่แล้วค่ะ
บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างส่งมาบอกกันได้นะคะ
แล้วก็หลังจากที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเมื่อเช้านี้
ก็มีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ
แก้ไขทางเดินสำหรับคนตาบอดคือลงมือทำเลย

แล้วก็อย่างที่บอกค่ะได้ฟังเสียงของผู้ช่วยสัตว์อาจารย์ชุมเขตแล้ว
บอกว่าทางเดินตรงนี้สรุปก็คือผิดรูปแบบ

เอาง่ายผู้ช่วยสัตว์อาจารย์ชุมเขตบอกว่าคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์

เดี๋ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ดังนั้นต้องให้เวลากับทางกรุงเทพมหานครในการจัดการแก้ไขปัญหานี้นะคะ
พื้นที่ไหนที่เจอแล้วอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย
ส่งมาบอกมาแจ้งข้อมูลแจ้งพิกัดกันได้เหมือนกันนะคะ